เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยบรรยากาศของงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
แล้วก็งานของคุณสวรีนะครับโดยวันนี้สมเด็จ
วัดท่าทองนะครับโดยบรรยากาศพิธีพระราชทานน้ำหลวงและสวดพระอภิธรรมศพเมื่อค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็มีคนในครอบครัวมีบุคคลในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะศิลปินลูกกรุงในยุคเดียวกันนะครับอย่างศิลปินลูกกรุงคู่ขวัญคุณสุเทพวงศ์กำแหง
หรือว่าคุณชรินนันทนาคอนก็มานะครับคุณศรีสไหลสุชาติวุฒิคุณสุชาติชวางกูล
คุณวินัยพันธุรักษ์ แม่แดงฉันธนากิติยาพันธ์แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ยังมีพวงหลีดจากบุคคลหลายแวดวงนะครับที่ส่งมาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณสวลีภกาพันธ์นะครับ
อย่างคุณดาวใจภัยจิตนี่ก็ส่งพวงหลีดมานะครับในคืนนี้งานสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนแรก
จะมีลูกหลานแล้วก็ญาติญาติเป็นเจ้าภาพนะครับ
ศิลปินแห่งชาติท่านนี้ครับคุณชรินนันทนาคร วันนี้ก็มาร่วมงานด้วยนะครับ
ก็ได้พูดถึงคุณสวรีภากาพันธ์ซึ่ง ถ้าเป็นบรรดาศิลปินรุ่นเดียวกัน
หรือว่ารุ่นน้องจะเรียกพี่รี่ ค่ะคุณเชอรี่ค่ะ
ลูกหลานหน่อยก็จะเรียกแม่รี่นะครับเพราะว่าคุณสวรีภากาพันธ์มีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อเชอรี่นะฮะ
คุณเชอรี่สเวตนันนะครับ
ก็คุณชรินธนาคอนบอกว่า ครอบครัวแล้วก็ญาติของคุณโซลีเนี่ย
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยนะครับเพราะถือว่าเป็นการจากไปอย่างกระทันหันมากนะครับ

เราก็เข้าใจครับว่าเราไปถามอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็ก็อยู่ในภาวะที่ว่าเศร้าศกเสียใจนะ
ไม่นานที่ยังคุยกันอยู่นะ แล้วก็ไม่เห็นเจ็บป่วยอะไรเลยอะ

ก็มานั่งคิดถึงเรื่องความหลังนะฮะ

เป็นคนไม่มีความเศร้านะผมว่านะ
ก็ไม่เคยเห็นเขาเล่าเรื่องความทุกข์โศก

เช่นเดียวกันกับคุณวินัยพันธุรักษ์นะคะก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่าตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเมื่อสามวันก่อนยังไปออกรายการร้องเพลงด้วยกันอยู่เลยค่ะ
ไปออกรายการสัมภาษณ์เพราะพี่สุรีอยากจะให้ผมมาเล่าเรื่องที่ผมไปบวชที่พุทธคยาว่า เป็นอย่างไรบ้าง
ผมก็ไปตามนัดก็ไปอัดเวลาห้าโมงเย็นนะครับเมื่อเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เอง
ก็ไม่มีอาการว่าพี่สุรีจะเจ็บให้ได้ป่วยเลยยังดูปกติทุกอย่างมัน มันช็อกความรู้สึกของพวกเรานะครับ
พี่เป็นคนที่มีเมตตาสูงมากนะครับกับศิลปินนักร้องทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นต้นแบบที่ ที่น่าเอาเยี่ยงอย่างทั้ง
การวางตัวในสังคมทั้งเรื่องอะไรก็ตาม

ว่านักร้องรุ่นน้องก็จะเรียกว่า

ที่ได้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกันค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ได้ร้องเพลงคู่กับอารี
ก็คือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
คอนเสิร์ตสองวัยใจเดียวกัน
เคยเคยได้ร่วมงานกับท่านในคอนเสิร์ตอื่นนะครับ

ท่านก็จะแบบมีเมตตากับทุกคนนะครับ
มีการเปิดเผยจากคุณธานินอินทรเทพ
ก็เป็นหนึ่งในนักร้องลูกกรุงในยุคเดียวกัน

คุณธานินบอกว่าเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้านะคุณเขียนมาสอน
คุณโซลีนี่เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประมาณสองทุ่ม
แต่คุณธานินบอกว่าตื่นมาตอนเช้าก็อ่านข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นี่แหละ

ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามที่ครอบครัวว่าเออตกลงข่าวจริงหรือเปล่า

โดยทางผู้ที่สนิทกับครอบครัวของคุณสวรีบอกว่า
คุณสวรีเสียชีวิตเนื่องจากกินยาก่อนนอนแล้วยาเนี่ยไปติดหลอดลมนะฮะ ค่ะ
ทำให้สำลักจนหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็เสียชีวิต
พอรู้ข่าวกันเนี่ยทุกคนตกใจหมดเพราะว่าอย่างที่คุณ วินัยพันธุรักษ์
หรือว่าคุณชรินนันทนาคอนบอกคือเป็นคนแข็งแรงมาก
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่งไปร้องเพลงด้วยกันอยู่เลยค่ะ

แม้จะอายุ แปดสิบหก ปีแต่ว่าเป็นคนแข็งแรงอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ตกใจนะครับ
คุณธานินอินทรเทพบอกว่า
คนอื่นเนี่ยทราบกันตั้งแต่กลางคืนก็มี
แต่หลายคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอกคุณธานินอินทราเทพ
อย่าเพิ่งบอกคุณสุเทพวงกำแหงที่เป็นนักร้องคู่ขวัญด้วยกัน
เพราะกลัวว่าจะตกใจจนช็อก
เนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยจะสนิทกับคุณสวรีมากนะครับ
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณสวรีภากาพันธ์

มีไปจนถึงวันที่แปดพฤษภาคมนี้
หลังจากนั้นญาติญาติก็จะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันนะครับ
และกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
จะดำเนินการขอพระชธานเพลิงศพต่อไปนะครับ
เนื่องจากคุณสวรีก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ
ที่ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง
แล้วก็ผลงานต่างมากมายอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะถือเป็นปูชนียบุคคลในวงการเพลงลูกกรุง
ผลงานการบันทึกเสียงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เพลงนะคะ

ค่ะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสวลี ผกาพันธ์ค่ะ